คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
มีคุณลุงคนนึงแกก็เลี้ยงวัวนะคะแต่แกถูกฆ่า
แล้วสภาพศพเนี่ยน่าตกใจถูกฟันไปเนี่ยเป็นแผลอยู่หกแห่ง
แล้วแต่ละแห่งแผลลึกมากข้อมือเกือบขาดกระโหลกเปิด
หน้าเนอร์คือเวอะหวะไปหมดเลยอะแต่ตำรวจเอ่ยปากเลยว่า
คดีนี้ไม่ง่ายเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางทุ่งนา
ไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีคนเห็นเหตุการณ์
ตำรวจได้ตัวผู้ต้องสงสัยเป็นเพื่อนบ้านไปสอบปากคำ
คุยไปคุยมาไม่น่าจะใช่อีกไม่รู้จะยังไง
ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรมาไล่เรียงดูกันหน่อยนะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสพอาจสามารถไปตรวจสอบ
พบศพลุงศรีลาสุมาลีอายุหกสิบเอ็ดค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่สระน้ำบนที่นาของตัวเองนะคะ
อยู่ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
และอย่างที่บอกสภาพศพโอ้โหบาดแผลแต่ละแห่งอะค่ะ
ถูกฟันไปหกแห่งข้อมือขวาเกือบขาด
กระโหลกเปิดหน้าเนี่ยแผลเวอะหวะเต็มไปหมดเลย
ที่คอก็มีแผลเวอะเลยนะคะ
จากการตรวจสอบก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้ตายจะไปเลี้ยงวัวทุกวัน
ล่ามวัวไว้ที่ทุ่งนาเป็นประจำแล้วก็กลับมาบ้าน
แล้วก็ออกไปตักน้ำให้วัวแล้วก็เปลี่ยนที่ล่ามวัว
จากนั้นตอนค่ำก็เอาวัวกลับบ้านก็เนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้มืดและค่ำและยังไม่กลับบ้าน
ภรรยาญาติญาติก็ออกตามหา
ไปเจอกระสอบปุ๋ยไปเจอรองเท้า
ของผู้ตายอะวางอยู่ข้างสระน้ำก็เลยลงไปดูโอ้โห
ผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำร่างของผู้ตายส่งไปโรงพยาบาล
ศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นไปชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
เช้าวันนี้นะคะตำรวจและกองพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่ม ครับ
ปมเหตุน่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
นายอ่อนจันทร์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าผู้ตายเขานิสัยดีมากนะ
อ้อมอารีพูดน้อยช่วยงานคนในหมู่บ้านเป็นประจำเลยอะ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครมาก่อน
ช่วงก่อนเกิดเหตุภรรยาของผู้ตาย
ก็ไปประชุมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
รู้แค่ว่าผู้ตายเอาน้ำไปให้วัว
แล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าใครมาทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าต้องฝากตำรวจหน่อยแหละ
หาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าคนในพื้นที่ก็หวาดภาวะกัน
ทีนี้ค่ะภรรยาของผู้ตาย

เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ก็ออกไปเก็บต้นยาสูบ

ไปด้วยกันทั้งคู่ก็เอามาตากแล้วก็จะเอาไปขาย
แล้วก็ไปร่วมประชุมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน

แล้วสามีอยู่ไหนอะ หลังจากนั้นจนเย็นอ้าวสามีก็ไม่กลับเข้าบ้าน
ก็เลยชวนญาติญาติออกตามหา หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
จนนี่แหละค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเจอรองเท้าไปเจออะไรอยู่กลางทุ่งนา
ห่างจากจุดที่พบศพประมาณสักร้อยเมตร
ยืนยันว่ามันไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนะตรงนั้นนะคะ
แล้วก็คือเห็นสามีคือคว่ำหน้าลอยอยู่ในสระ
เห็นศพสามีตอนแรกแทบเป็นลม โอ้โห
แล้วแผลที่ศพสามีมันโอ้โหแผลมันน่ากลัวมาก
ที่หน้าเนี่ยนะแผลยาวสิบห้าเซน
คุณผู้ชมลองนึกดูนะภรรยาผู้ตายบอกว่าแผลยาวสิบห้าเซนคือยาวจากหางคิ้ว

กระโหลกเปิดเห็นสมองด้านใน
ที่คอแผลถูกฟันลึกมาก
ตัดหลอดลมขาดยาวสิบเซน
อันนี้ภรรยาบอกนะคะอาจจะฟังดูน่ากลัวหน่อย

นี่คือบาดแผลที่ศพของสามีเธอเธอบอกเธอแทบช็อกแทบเป็นลม
อยากถามเลยว่าแค้นอะไรกันขนาดนั้นน่ะ
แค้นอะไรกันขนาดนั้นก่อเหตุได้โหดเยี่ยมแบบนี้
ความขัดแย้งส่วนตัวอะไรเธอบอกว่าไม่มีนะคะ
ตั้งข้อสงสัยว่าเพื่อนบ้าน
คนที่มาบอกว่าวัวกับควายของเธอไปอยู่ใกล้สระน้ำอะ
ปกติเพื่อนบ้านคนนี้ไม่เคยมายุ่งกับครอบครัวเธอเลย
แล้ววันนั้นทำไมอยู่ดีเดินมาบอกว่าวัวกับควายไปอยู่ตรงสระน้ำ
แต่เธอบอกว่ามีลางบอกเหตุ
ฝันว่ามีชายชุดดำถือปืนมาไล่ยิง
แล้วก็มีชายสองคนมาบอกว่าอย่ายิงเธอเลย

อย่ายิงเธอเลยให้ปล่อยกลับบ้านไป อืม
แม่บ่คิดเพราะว่าเราบ่ไปสุงสิงกับผู้ใดอ้ายนี่แต่กี้ไปซอยเราเป็นคนซอยการซอยงานคนเด็กๆน้อยก็มาฮักเราคนก็ฮักเราว่าสร้างเราเด้ เราคนใส่ง่ายบ่มีหือมีเออ

ขอให้ผู้ใดที่มันทำเจ้านั้นให้มันเปิดโปรงออกมา

ลูกสาวของผู้ตายค่ะนางวันนิพาอายุสามสิบหกปี
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไปทำงานเลี้ยงไก่ที่ปราจีนบุรี
จะเดินทางกลับมาบ้านสามีเมื่อวานนี้
ก็อยู่ห่างจากบ้านของคุณพ่อกับคุณแม่ไม่มากเท่าไหร่

ตอนเช้าจะเอาเห็ดไปให้พ่อแม่ไปทำกับข้าวกินกัน
แต่ดูสิคะไม่ทันได้เจอหน้าพ่อ
พ่อมาเสียชีวิตได้ยินข่าวเธอ

อยากจะถามคนทำร้ายพ่อว่าโกรธอะไรกัน
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเรา

ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้า

ร้อยเมตรได้นะคะ แล้วก็ไป
เจอกับชาวบ้านที่เลี้ยงวัวอยู่ใกล้ตรงนั้นเลยคุณผู้ชม
นายภัยบูลค่ะนายภัยบูลเป็นคนที่ช่วยออกตามหาผู้ตายด้วยนะ
นายภัยบูลบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นภรรยาของผู้ตาย
ไม่เห็นผู้ตายกลับบ้านก็ออกมาหาตามทุ่งนา
วัวกับควายผูกเอาไว้ก็เลยช่วยกันต้อนกลับบ้าน
ทุ่มผู้ตายก็ยังไม่กลับบ้านก็เลยไปเรียกคนในหมู่บ้าน
มาช่วยกันตามหาตามหากันอยู่โอ้โหมาช่วยกันเนี่ยยี่สิบกว่าคน
จนไปเจอรองเท้าเจอเชือกอยู่ขอบสระ พบร่างผู้ตายลอยคว่ำหน้าอยู่ในสระ
ภัยบูลก็พูดเหมือนกันนะคะว่าผู้ตายคนนี้เขาเป็นคนดีจริง
มีน้ำใจมากเวลาในหมู่บ้านมีงานอะไรมาช่วยตลอดเลย
เมื่อก่อนเนี่ยผู้ตายก็ดื่มเหล้าบ้างแต่ตอนนี้เลิกดื่มแล้ว

ปมเหตุก็ไม่รู้จริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไรค่ะ
กู้ภัยเขาบอกว่าเว้ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแล้วนี่นะ
รอยแผลเวอะวาไปหมดนิสัยแกดีนะ
ช่วยการช่วยงานเพื่อนฝูงหมู่บ้านชาวบ้านอะไรประมาณนี้
ยันเลิกก็แหละ แกเป็นคนนิสัยดีจริง

แต่ก่อนกินแต่พักนี้เห็นว่าไม่กิน
ตำรวจสพอาจสามารถเรียกผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำค่ะ
ผู้ต้องสงสัยคนนี้เป็นเพื่อนบ้านค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนบ้านเลยนะ
แล้วก็เชิญภรรยาของผู้ตายไปคุยด้วยเพิ่มเติมนะคะ
ทีมข่าวก็เลยได้คุยกับแม่ของผู้ต้องสงสัย ครับ
คุณแม่ของผู้ต้องสงสัยบอกว่าวันที่เกิดเหตุอะแม่กับลูกแม่เอาวัวไปเลี้ยงแถวทุ่งนาตรงจุดเกิดเหตุ
ตอนนั้นไม่เห็นผู้ตายยังไม่เห็นเลยว่าเขาเอาวัวเอาควายออกมา
ทีนี้พอแม่เอาวัวไปผูกก็เดินกลับบ้านมาพร้อมลูกมากินข้าวเตรียมตัวไปประชุม
ปล่อยให้ลูกชายอยู่บ้านจนเที่ยงก็เอาวัวไปกินน้ำที่สระน้ำ
ตอนนั้นเห็นแค่ควายของผู้ตายก็ไม่เห็นผู้ตาย
ก็เลยตัดสินใจเอาควายไปผูกไว้ที่ต้นไม้แล้วกลับไปบอกภรรยาผู้ตายว่า
เอาควายไปผูกให้แล้วนะไม่เห็นผู้ตายเฝ้าอยู่นะ
ตกเย็นตัวเองก็กลับไปเอาวัวของตัวเอง
แต่พอรู้ว่าลูกชายตกเป็นผู้ต้องสงสัยแม่ก็งงเลย
แม่บอกเสียใจลูกไม่เกี่ยวนะลูกไม่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุนะ
เพราะว่าลูกอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหน
ลูกมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทค่ะ

คุณแม่ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งมาปรักปรำลูกแม่นะ
ว่าลูกแม่เป็นผู้ก่อเหตุเพราะตอนนี้เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้น
ก็บ่บ่คิดว่าลูกสิเฮ็ดจั่งซั้น
แล้วยายก็บ่ฮู้จัก ลูกเราเคยไปมีปัญหาทะเลาะวิวาทกับใครมาก่อนไหมครับ บ่มีแต่ตีผู้เดียวคือ คือคือคือตาคนนั้นล่ะที่ขี่ยานผ่านไปแล้วก็เว้าพุ่มพำพุ่มพำ
คือมันเกิดสิวาวาให้มันจังสิไหม
อยู่ อยู่เนอะ อยู่บ้าน

กับผู้ต้องสงสัยด้วยคุณผู้ชมค่ะก็ต้องขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเขาก็แล้วกันเนาะ
เพราะเขายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะคะแล้วเขาก็เป็นผู้ป่วยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วย
อายุสามสิบห้าแล้วค่ะ ผู้ต้องสงสัยคนนี้บอกว่า ครับ
ตอนเกิดเหตุเขาก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็อยู่กับแม่ ไม่เห็นผู้ตายเลยตลอดทั้งวัน อืม
ยืนยันว่าไม่ได้ก่อเหตุไม่ได้ทำร้ายใคร
ก่อนหน้านี้ก็มีชาวบ้านมากล่าวหาว่าไปข่มขืนคนแก่

ญาติคนแก่มาลุมทำร้ายเขาเฉยเลยอะ ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ทำ
ไม่รู้เรื่องผมไม่เห็นแกครับ
ก่อนที่จะเจอศพเนี่ยครับวันนั้นเราเห็นแกบ้างไหมครับ
ผู้ตายบ้างไหม วันวันที่
วันที่เขาเจอศพนะเมื่อวานผมไม่ได้เห็น
ไปเอาวัวไปผูกให้กินย่าอยู่ครับแต่ไม่เห็นแก

ก็บอกว่าโทษประหารชีวิตติดคุกตลอดชีวิต
แล้วผมไม่ได้ทำผมต้องไปติดคุกโดนประหารชีวิต
คุณผู้ชมค่ะผู้กำกับสภอาจสามารถบอกว่า
เบื้องต้นตอนนี้นะคะก็ตั้งปมการก่อเหตุเอาไว้
เป็นเรื่องทะเลาะวิวาสแบบซึ่งหน้าครับ
แต่ตำรวจเอ่ยปากเลยว่ายากค่ะ
คดีนี้ดูเหมือนไม่น่าจะยากนะแต่ตำรวจบอกยาก
เพราะอะไรเพราะจุดที่เกิดเหตุนะคะกลางทุ่งนาเลย
ไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์สักคนเลยไม่มีใครเห็นเลยอะค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอะไรอะ
คาดว่าผู้ตายน่าจะทะเลาะกับผู้ก่อเหตุ
แล้วอาจจะวิ่งหนีไปหลบที่สระน้ำ
ผู้ก่อเหตุตามไปและลงมือก่อเหตุ
ตำรวจคาดว่าเป็นแบบนี้นะคะ
แต่ก็ต้องรอผลชนสูตรรอการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ร่างของผู้ตาย
คดีนี้ต้องรอผลการตรวจดีเอนเอใช้เวลาสิบห้าวันค่ะ
ส่วนผู้ต้องสงสัยตำรวจบอกว่าเอาจริงนะ
เอาเขาไปสอบปากคำแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีพิรุธอะไร
ผู้ต้องสงสัยก็นิ่งก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
ผู้ต้องสงสัยป่วยจริงนะตำรวจบอก
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทแต่เขาขาดยามาช่วงหนึ่ง
แล้วก็อาจจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เบื้องต้นตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไร

โอ้โห โอ้ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องเร่งหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
แต่ว่าพฤติกรรมนี่ดูแล้วแบบคือ

หรือว่าถ้าโมโหในช่วงเวลานั้นเจอกันซึ่งหน้านี่

จริงค่ะบาดแผลเอยอะไรเอ่ยมันแบบ ทีเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณลุงท่านนี้นะคะ
ครับทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของคุณลุงนะอืม
ที่บ้านของคุณลุงอีกรอบอยากจะหาคำตอบให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พบร่างของคุณลุงบรรจุอยู่ในโรงเย็นนะคะยังไม่ได้มีการประกอบพิธีทางศาสนาอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องนำร่างไปชนะสูตรก่อนนะคะลูกสาวของผู้ตาย
นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพ แล้วก็บอกว่าไม่คิดไม่ฝัน
คนรอบข้างรักทุกคน นี่คือลูกสาวนะคะ
นางสาววันนิพาอายุสามสิบหกลูกสาวก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
ว่าเธอไปทำงานที่ปราจินบุรีแต่ก็โทรคุยกับพ่อทุกวัน
แล้วเนี่ยสงกรานกลับมาหาพ่อแม่
แต่ว่านอนคืนนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
จะไปหาพ่อกับแม่แต่พ่อมาเสียชีวิตซะก่อน
นี่นะคะเธอก็บอกว่าจะไม่ให้อภัยผู้ก่อเหตุเด็ด
ขาดฟังเสียงลูกสาวของผู้ตายค่ะ ที่พ่อต้องมาเป็น
คิดไม่ฝัน มาเป็นศพ มาเจอพ่อก็เป็นศพ ว่าจะมาหาพ่ออยู่ แต่มาไม่ทัน คุณผู้ชมคะ

สงสัยผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำนะ

เธอสงสัยผู้ชายคนนั้นที่บอกมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท

บอกว่าคือมันเคยมีเหตุการณ์ที่ควายของผู้ตาย

ที่รั้วบ้านของผู้ต้องสงสัย
และผู้ต้องสงสัยคนนี้เคยขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเคยพูดประโยคแบบนี้ออกมา
สงสัยผู้ต้องสงสัยคนนี้อยู่ค่ะ

สาเหตุในการขู่ครั้งนี้เริ่มจากอะไร

ได้ยินป้าเขาพูดมาเรื่อยนะ
วัวควายที่ตาลุงเขาไปเลี้ยง

แต่เบื้องต้นก็ยังไม่มีคำตอบว่าสาเหตุคืออะไร
ใครเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ ก็รอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ในศพของผู้ตาย ใช่ไหมเขาจะไปตรงกับใครหรือเปล่านะฮะ ใช่